ความคืบหน้ากรณีที่ลูกชายหลอนยาครับ
คือเสพทั้งยาบ้าเสพกัญชา
ตอนช่วงเช้าวันก่อนเนี่ยครอบครัวก็ส่งไปบำบัด
พอตกบ่ายมีอาการคุ้มคลั่งกำเริบครับ
พอวิ่งหนีไปซ่อนตัวไปหลบที่โรงจอดรถแล้ว
ก็ยังไม่หยุดเดินเข้ามาเงื้อจอบจะตี
พ่อเลยบอกว่าหยุดหยุดไม่งั้นยิงนะ
ยิงไปก่อนสองนัดเข้าที่ขาก็ยังไม่หยุดจะตีต่ออีกฮะ
พ่อก็เลยต้องลั่นไกลอีกโป้งหนึ่งคราวนี้
ลูกนิ่งเลยครับตายฮะ

ตำรวจสพชัยบาดานครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่

อยู่ในตำบลบ้านใหม่สามัคคีอำเภอชัยบาดาล

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหลังบ้านเป็นโรงจอดรถ
พบศพนายอานนท์อายุยี่สิบหกปีโดนยิงตายนะฮะ
มีแผลโดนยิงเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดที่ขาสองข้างด้วยครับ
ใกล้กันพบจอบตกอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพ
นอกจากนี้ยังพบตัวนายนรงเป็นผู้ช่วยกำนันในพื้นที่

สองคนนี้คือพ่อและแม่บังเกิดกล้าวของผู้ตาย
ยืนร้องไห้รอพบกับตำรวจอยู่เนี่ยครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยติดยาบ้ากัญชา
แล้วมีอาการหลอนมีอาการคลั่งอยู่บ่อย
ก่อนเกิดเหตุครับวันก่อนช่วงเช้าส่งตัวลูกชายไปบำบัดที่โรงพยาบาล
พอตกบ่ายได้รับการปล่อยตัวกลับมาที่บ้าน
ลูกชายเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแล้วจู่หลอนฮะ
เอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง

โกรธพ่อกับแม่อีกคว้าจอบ
ด้ามนี้คว้าจอบจะมาตีพ่อตีแม่
พ่อกับแม่ก็วิ่งหนีไปซ่อนที่โรงจอดรถ
เดินเข้ามาจะเอาจอบมาตีพ่อตีแม่ให้ได้
พ่อมีปืนอยู่ในมือแล้วบอกเลยว่า
เฮ้ยเองอย่าเข้ามานะไม่งั้นพ่อยิงนะเว้ย
ลูกไม่หยุดครับลูกยังเดินหน้าเข้ามา
ก็เลยยิงไปก่อนสองนัดเข้าที่ขาสองข้างไง
นึกว่าลูกจะหยุดแล้วที่ไหนได้ยังไม่ยอมฮะ

เงื้อจะฟาดจะฟันลงมาที่พ่อกับแม่

แล้วรอบนี้ลูกล้มฟุบลงเลยฮะ

ลูกผมก็รักมันไม่รู้จะทำยังไงได้
ก็เต็มที่เอาไป รักษา
กลับมาเขาก็อย่างเก่า

ระวังตัวเราต้องระวังตัวกับลูกแท้
ก็สุดวิสัยแม่ก็สงสารเขาก็ไม่อยากจะทำหรอก

อันนี้มันสุดวิสัย

อันนี้เขาเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ดีอะ
เห็นว่าตอนนั้นบอกให้เขาหยุดให้เขาหยุดนะครับ
แม่รู้ตัวพ่อจะโดนก็โดนทั้งคู่แหละจ้ะ
พ่อก็เสียใจแม่ก็เสียใจมากครับ
ถ้าไม่ทำแบบนั้น ก็อาจจะเป็นพ่อและแม่ก็ได้ ค่ะ ใช่อื
ที่จะต้องบาดเจ็บหรือถึงแก่ความตาย อืม

สุดท้ายตำรวจนำตัวสองผัวเมียไปสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ
และแจ้งข้อหานายนรงก็คือพ่อของผู้ตายเนี่ย
ฐานฆ่าผู้อื่นและอนุญาตให้ประกันตัว

วันนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้งถูกปิดเงียบครับ
ทั้งพ่อและแม่ของผู้ตายรวมทั้งญาติญาติเดินทางไปรับศพลูกชาย
เพื่อจะนำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดมงคลนิมิตร

จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืน
แล้วก็จะชาปนกิจวันพรุ่งนี้ครับ

เรื่องยาเสพติดนี่นะคะทำลายหลายครอบครัวแล้ว